เรื่องของนักร้องหนุ่มหล่อแล้วยังใจบุญอย่างพี่เท่อุเทนกันนะคะ
เพราะว่าพี่เท่เนี่ยเพิ่งจะจัดคอนเสิร์ตการกุศลไปหมาดนี่เอง
ต้องบอกว่าเพื่อเดือนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
แล้วยอดรายได้ทั้งหมดเกือบสองล้านบาท

เอาไปทำการกุศลทั้งหมดเลยนะคะคุณผู้ชม
ก็คือเป็นคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่าร้องบันเลงเพลงเพื่อผ่านค่ะ

ก็จะนำเงินไปมอบที่หน้าอนุสวรีพ่อขุนเมงรายให้โรงเรียนบ้านเกิดด้วย
งานนี้พี่เท่บอกว่าโอ้โหรู้สึกประทับใจมากเลย
รวมไปถึงเชียงใหม่เชียงรายตอนนี้ก็คือฝนตกน้ำท่วม
เท่จะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือพี่น้องหรือเปล่ายังไง
เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดจากพี่เท่กันค่ะ
นะครับ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ
ก็จะขึ้นไปมอบที่ จังหวัดเชียงรายนะครับ
ที่ ลานอนุสวรีพ่อขุนเมงรายมหาราช
วันนั้นสนุกมากครับก็ต้องขอบคุณพี่ พี่เพื่อนนะครับ
ศิลปินนักร้องนี่ทุกคนเต็มที่กับงานเรามาก
ทั้งหมดก็ตอนแรกตั้งเป้าไว้ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
แต่ปรากฏว่าตอนนี้เงินมันทะลุไปถึงสองล้าน
ล้านสองแสนเก้าหมื่น ดีใจแฟนบ้านเกิดด้วย
ใช่ครับก็ได้ตอบแทนบ้านเกิดครับ

มันก็น่าเป็นห่วงนะฮะ น่าเป็นห่วง
กับสภาพอากาศของทั่วประเทศไทย
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลกเลยที่มีปัญหา
มีอะไรช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยเหลือกัน

สำหรับใครที่ไปดูคอนเสิร์ตคุณก็ได้ร่วมบุญนี้ไปด้วยนะ